ท่านผู้ชมครับดูความสืบเนื่องจากคดีนี้หน่อยนะครับ
คดีที่ตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศนะฮะ
ตอนที่จับเนี่ยเขาบวชพระอยู่นะครับบวชอยู่ที่วัดถ้ำเขาวงหมู่สามตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ในข้อหาก็คือร่วมกับพวกรวมสิบเอ็ดคนช่อโกงนะครับด้วยการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมเป็นบัตรเครดิตนะครับ
ไป ซื้อสินค้าและบริการโรงแรมในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีรวมแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รายการเป็นเงินกว่าสิบสามล้านนะครับโดยใช้วิธีการคีย์อินก็คือไม่ต้องใช้บัตรจริง กรอกหมายเลขกรอกรหัสอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ
ซึ่งบอย เอ เอฟ สาม ก็ปฏิเสธข้อหานะครับแล้วก็ประกันตัวไปด้วยเงินสด สามแสน บาทหลังได้รับการประกันตัวเมื่อวานนี้ก็กลับไปที่วัดถ้ำเขาวงทันทีพร้อมกับโพสต์คลิปนี้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
ลักษณะเหมือนจะสื่อว่า เขายังไม่พ้นจากความเป็นพระนะ เพราะ เขาปฏิเสธข้อกล่าวหาและ ไม่ได้สึกไม่ได้กล่าวคำสึกลาสิกขาอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ เมื่อถูก ให้ถอด จีวรแล้วก็ใส่ชุดขาวก็สามารถกลับมาใส่อีกได้ทันที
หรือว่าพระสิทธิชัยธรรมธโรได้เปิดแถลงข่าวที่วัดถ้ำเขาวงที่จำวัดอยู่
ที่นครราชสีมาเมื่อสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะครับนี่ฮะมาแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็บอกว่าขอชี้แจงก่อนเลยเอาเริ่มจากประเด็นที่ถูกระบุว่า
ตำรวจมาบุกจับคาวัดคากุฏิเนี่ย เรื่องจริงแล้วมีเจ้าหน้าที่มาสองคนนะ
มีตำรวจนำหมายจับมาแต่ตอนนั้นพระไม่อยู่พระบอยเนี่ยไม่อยู่
ก็มีรองเจ้าวาดรับเรื่องไว้หลังจากนั้นก็ได้โทรศัพท์ไปแจ้ง
ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เลยเดินทางกลับมาที่วัด
ประเด็นในข่าวที่เห็นว่าอ้าวแล้วทำไมถอดจีวอนไปใส่ชุดขาว
ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนชุดแต่ยืนยันว่าไม่ได้กล่าวคำลาศิกขา
เพื่อจะไปรับโทษเพราะมีความผิดแต่อย่างใดจึงถือว่าเขายังเป็นพระอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประเด็นที่ถูกคอรหาว่าหนีคดีที่ไปร่วมกับพวกช่อกงแล้วมาบวช
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเช่นกันเพราะการมาบวชนั้น
ปัจจุบันต้องมีการเช็คประวัติก่อนว่ามีคดีความติดตัวหรือไม่
ถ้ามีคดีจริงไม่มีทางที่พระอุปชาหรือพระวัดไหนจะบวชให้
แล้วบวชเนี่ยก็บวชตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว
ซึ่งพระบอยยืนยันหนักแน่นว่าไม่รู้จักกับผู้ต้องหาในคดีเลย
โดยเฉพาะที่ว่ามีชาวจีนสองคนใช้เขาให้มาหาโรงแรม
เพื่อจะหาทางรูดบัตรเครดิตโดยไม่ต้องใช้บัตรตัวจริงอะไรแบบนี้เนี่ย
ไม่มีเลยไม่รู้จักอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับพระและคนใกล้ชิด
ถือว่าเสียหายกันมากส่วนรูปคดีขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย

คนที่หนีคดี รู้ว่าตัวเองมีหมายจับขนาดนี้
ข้อหาขนาดนี้สื่อออกขนาดนี้

หลวงพี่ได้ อยู่ในชุดขาวในตามตามที่ที่ภาพในสื่อนะ
หลวงพี่ก็ไม่สึก เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ขัดขืน
เราก็ทำการเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนชุดเป็นชุดโยมก็คือชุดขาวตามตามที่เห็น
และหลวงพี่ไม่ได้เปล่งวาจา อันนี้คือตามคำตามพระวินัยบัญญัติ
นั่นเท่ากับว่าหลวงพี่ยังเป็นพระ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เหมือนเดิมแล้วก็กลับมาวัดก่อนเที่ยงคืน

การบวชแต่ละครั้งตอนนี้ก็เท่ากับว่าเขาต้องเช็คประวัติทุกๆอย่าง
ว่าเรามีความผิดอะไรไหมเคยหนีเคยนู่นนี่นั่นไหม
ถ้าหนีคดีจริงๆ หลวงพี่จะไม่ได้บวชเลย ถ้าคนจีนกลุ่มนั้นได้เห็นหลวงพี่สัมภาษณ์อยู่
มาคุยกับหลวงพี่ได้นะจะได้รู้ว่ารู้จักกันจริงหรือเปล่า
พระบอยก็ชี้แจงเพิ่มเติมนะคะว่าที่บวชเนี่ยเป็นการบวชครั้งที่สามแล้ว
เพราะว่าพ่อป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็อยากจะบวชให้นานที่สุด
ส่วนเรื่องของยังเป็นพระอยู่หรือเปล่าเนี่ยค่ะ
เจ้าอาวาสวัดคิรีวันเจ้าคณะอำเภอปากช่องก็บอกว่า
ถ้ายังไม่กล่าวคำลาขาดจากการเป็นพระ
ก็แม้จะไม่ได้ห่มผ้าเหลืองก็ยังไม่ขาดจากความเป็นพระนะคะ
นอกจากเป็นการฆ่าคนตายอะไรแบบนี้ถึงจะขาดจากความเป็นพระทันที